คุณผู้ชมครับเรื่องการเมืองก็ร้อนแรงก็ต้องตรวจสอบกันเหมือนกันนะครับ
วันนี้เอาเรื่องการเมืองมาพูดกันตั้งแต่ต้นเนี่ยแหละฮะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เกิดปัญหากับพักประชาธิปัตย
ต้องเลื่อนการหยั่งเสียง เลือกหัวหน้าพรรค ครับ
เพราะมีปัญหาเรื่องของระบบนะครับ
ส่วนการที่รองนายกรัฐมนตรีนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
ออกมาบอกว่ามีลางสังหรณ์มีลางสังหรณ์
ว่านายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งหน้าตาจะคล้ายเดิม
อยากรู้ไหมครับว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
เมื่อถูกถามคำถามนี้แล้วจะตอบว่าอย่างไรฮะ
ปลดปลดแน่ปลดแน่ไม่เกินเดือนหน้า

ต้นต้นเดือน ไม่เกินต้นเดือนธันวาคม เอ่อ

เพราะว่ามันมี

ปลดอะไรฮะปลดล็อกกิจกรรมทางการเมืองนะครับ
ก็น่าจะไม่เกินต้นเดือนธันวาคมปลดล็อกแน่นอนนะครับ
เวลานี้เหมือนคอสชปลดล็อกอยู่แล้ว

กันได้แล้วไงนะครับก็พลเอกประวิท
ว่านายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งอาจจะมี

คำถามนี้ถูกถามกับพลเอกประวิท
เราะเลยนะพร้อมกับย้อนถามว่า
และสื่อมวลชนคิดแบบเดียวกันหรือไม่
รองสมคิดคงคิดเหมือนกับพวกเรา
แล้วสื่อล่ะคิดอย่างไรคิดเหมือนกันหรือเปล่า
ถ้าสื่อคิดว่าขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้ง

แล้วสื่อคิดว่าเหมาะสมหรือไม่
ก็ย้อนถามสื่อเหมือนกันนะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
จัดงานจิบน้ำชากับผู้สิทธิ์ข่าวเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
และบอกว่าได้เตรียมเดินเท้าพบประชาชน
เพื่อรับสมัครสมาชิกในพื้นที่กรุงเทพมนคร
โดยพื้นที่แรกจะได้นำแกนนำพักลงไปในพื้นที่เศรษฐกิจ
ในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ก็คือย่านเยาวราชนะครับ
แล้วก็มีแผนในการพบประชาชนในพื้นที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ

ได้ยื่นคำร้องไปยังกรกตและคอสชแล้วนะครับ
รวมถึงไม่กังวลหากต้องพบกับคนที่เห็นต่างทางความคิด

การแสดงความเห็นเป็นสิ่งสำคัญของประชาชน
ตามหลักประชาธิปไตยที่พึงกระทำได้นะครับ
ช่วงนี้แต่ละพักก็เดินสายในการหาสมาชิกเข้าพรรคนะครับ

ไปดูความเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้กันหน่อย
เรื่องของการหยั่งเสียงลงคะแนนเพื่อจะเลือกหัวหน้าพักระบบไงคุณ

ก็เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการเปิดให้สมาชิกพัก
ลงคะแนนอย่างเสียงเลือกหัวหน้าพักโดยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์

และมีสมาชิกพักไปรอลงคะแนนเสียงจำนวนมากนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาไม่สามารถลงคะแนนได้
ซึ่งนายธนาชีรวินิตกรกตภักดิ์

ความผิดพลาดครั้งนี้ทำให้กรกตของพักรู้สึกไม่สบายใจนะครับ
เกิดจากความผิดพลาดของระบบทำให้เวลาลงคะแนนจะเปิดในเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน
จึงมีมติให้เลื่อนออกไปเป็นวันที่ เก้า พฤศจิกายน

ทำให้เครื่องเนี่ยจะเปิดทำการตัวเองเวลาบ่ายสามโมงถึงตีหนึ่ง ของเมื่อวานนี้ โอ้ อืม ค่ะ

แต่เครื่องมันจะเปิดได้จริงคือสามโมงแล้วแก้ระบบไม่ทันจริงนะครับ
ตัดสินใจให้ยกเลิกการเลือกตั้งของเมื่อวานนี้ออกไป
เพื่อนำเครื่องเลือกตั้งทั้งหมดกลับมาแก้ไขเรื่องเวลาใหม่
หน่วยเลือกตั้งต่างๆเฉพาะกรุงเทพมหานครภาคกลางและภาคเหนือก็จะเลื่อนไปเป็นวันที่เก้าพฤศจิกายนแปดโมงถึงหกโมงเย็น
ส่วนวันเลือกตั้งของภาคใต้และอีสานก็จะเป็นวันที่ ห้า พฤศจิกายนตามเดิมนะครับ
ส่วนการลงคะแนนผ่านแอปพลิเคชันนั้นยังลงได้นะฮะวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายนตามเดิมนะครับ
โดยนายธนายืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับผู้สมัครทั้งสามคนและไม่ใช่เรื่องของความไว้วางใจกันในพรรค
ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าคะแนนของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมผู้สมัครหมายเลขสองมีคะแนนสูสีกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้สมัครหมายเลขหนึ่งเมื่อวานหมอวรงค์ก็โวยเลยเหมือนกันนะ
เกี่ยวกับเรื่องของระบบไอทีเนี่ยนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะที่น้องๆระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็รออยู่เรื่องของวันสอบแกดแพดไงว่าเอ๊ะจะมีการเลื่อนไหมทีนี้ค่ะความชัดเจนเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานก็มีการประชุมกันนะคะโดยนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์แถลงหลังจากการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องของการคัดเลือกบุคคล

ครับ อ้าวส่วนเรื่องของข้อกฎหมายในการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สิน อันนี้น่าสนใจนะ เพราะเป็นพาดหัวว่าบังคับใช้กฎหมายบัญชีทรัพย์สินกิ๊กครับ ครับ

ก็วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
เรื่องการกำหนดตำแหน่งผู้มีหน้าที่ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
โดยให้ผู้มีตำแหน่งเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงต้องยื่นบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินของตนเอง
รวมถึงคู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ

และที่สำคัญยังกำหนดหลักเกณฑ์ของผู้ซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส

โดยมีบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลภายนอกรับทราบการอยู่กินเป็นสามีภรรยา
หรือแสดงให้เห็นปรากฏว่ามีสถานะเป็นสามีภรรยากัน
หรือมีพฤติการเป็นที่รับรู้ของสังคมทั่วไปว่ามีสถานะดังกล่าว ต้องยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินเรียบร้อยเลยนะฮะรวมถึงบุคคลซึ่งจดทะเบียนสมรสกับเจ้าพนักงานของรัฐและต่อมาได้จดทะเบียนหย่าขาดจากกัน ครับ
แต่ยังปรากฏหรือมีพฤติการเป็นที่รับรู้ของสังคมทั่วไปว่า
มีสถานะเป็นสามีภรรยากัน

จะหลบเลี่ยงไม่ได้คุณไม่งั้นคนแบบว่า
หลบเลี่ยงทำเป็นอย่าขาดกัน
แล้วก็ทรัพย์สินอยู่ที่ภรรยาอะไรอย่างนี้แต่ตัวเองไม่แสดงทรัพย์สินไง
อันนี้เขาให้แสดงทรัพย์สินแล้วแม้จะหย่ากันก็ตาม
หรือว่าจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็ตาม
แต่ทำให้คนในสังคมรู้ว่านี่คือสามีภรรยากัน